กันต่อนะคะสำหรับกรณีเรื่องของที่ดินของครอบครัวไกรคุป
ก็คือของคุณปรินาของคุณพ่อทวีด้วยนะคะ
หลังจากที่มีการตรวจสอบมีการรังวัดอย่างไม่เป็นทางการนะคะ

เขาสรุปออกมาว่าพื้นที่ของคุณปรินาเนี่ย
บุกลุกป่าสงวนไปสี่สิบหกไร่
วัวยังไม่ทันหายความควายเหมือนจะเข้ามาแทรกค่ะ
เพราะมีชาวบ้านออกมาแสดงตัวบอกว่าเขาถูกนายทวีไกรคุบ
พ่อของนางสาวปารีนาเนี่ยฮุบที่ดินของเขา
ที่เป็นที่ดินทำกินไปเนี่ยเกือบห้าสิบปีแล้ว
เคยแจ้งความมาหลายครั้งเรื่องก็เงียบ
เคยแจ้งทำเรื่องร้องเรียนถึงนายกตอนลงพื้นที่เรื่องก็ยังเงียบค่ะ
นี่คือนายเซี่ยวนะคะเป็นคนเลี้ยงหมูอยู่ในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
เป็นหนึ่งในคนที่ถูกมาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่นะคะ
เขามาร้องเรียนต่อสอบประกอบแล้วก็ป่าไม้ในวันที่มารังวัดที่ดินของนางสาวปรินาสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละ
พาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูที่ดินเลยเขาบอกว่า
เขาถูกนายทวีไกรคุปพ่อของนางสาวปรินาเนี่ยบุกรุกพื้นที่
ลงพื้นที่ไปดูก็จะเห็นนี่เลยค่ะเสาปูนแล้วก็มีรั้วลวดหนามเนี่ยล้อมเอาไว้
ข้างในเนี่ยปลูกมะพร้าวนายเซี่ยวบอกว่าเนี่ย
ตรงนี้เลยคือที่ดินของเขาที่ถูกบุกรุก
ถูกนายทวีอ้างมาเป็นเจ้าของเนื้อที่ตรงนี้เนี่ยเกือบห้าสิบไร่
เขาครอบครองใช้ประโยชน์ปลูกอ้อยมาเกือบห้าสิบปีค่ะเป็นพื้นที่พบทห้า
เสียภาษีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่หลายปีที่ผ่านมา
ฝั่งของนายทวีไกรคุปเนี่ยพยายามบุกรุกกินพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อย
ไถดินเข้ามาเรื่อยเรื่อยจนที่ดินห้าสิบไร่ของเขาเนี่ย
เหลือแค่สิบกว่าไร่เขาเคยไปแจ้งความที่สพสวนพึ่งแล้ว
ไม่มีอะไรคืบหน้า ตัวเขากับลูกสาวเคยไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอสวนพึ่ง
มีการตรวจสอบจากสำนักทรัพยากรป่าไม้ราชบุรี มีการรังวัดการถือครอง
มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันไปยื่นให้ตำรวจ เรื่องก็ไม่ไปไหน
ล่าสุด พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีมาตรวจราชการพื้นที่ราชบุรี
ลูกสาวไปยื่นหนังสือร้องทุกข์กับนายกอะค่ะเรื่องก็ยังเงียบ
เขาบอกว่าการที่เขาออกมาแฉครั้งนี้ใช่ว่าไม่กลัวนะ
กลัวเหมือนกันแต่ก็ต้องสู้นี่มันที่ดินทำกิน
ใช้ทำเกษตรเลี้ยงครอบครัวมานานแถมไม่ได้มีเขาตกเป็นเหยื่อคนเดียวนะคะ
มีชาวบ้านลักษณะเดียวกันอีกหลายรายด้วย
ทุกหกล้อและรถปิก ชื่อผมเนี่ยมันเอาหมดเลย ที่ที่เหลือนั่นชื่อมันเป็นชื่อของแฟนผม ต่อมาเขาเปลี่ยนผมมา อ๋อชื่อแล้วอีก อ๋อ
ห้า ผมก็ ขับมาตั้งแต่สมัย อยู่จอมบึงเนี่ยอำเภอจอมบึงเนี่ย ก็ตั้งแต่ลูกผมเล็ก ลุงเริ่มเขา

เมื่อไหร่ ตอนปีไหนที่เขาเริ่ม โอ้เขาจ้องเอามานานแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งมาบุก เริ่ม
ปีที่ประมาณเดือนเมื่อต้นปี

ตัวทวีกับลูกน้องมาเลย เขาเจ้าหน้าที่ไปบอกกับตัวทวีเลยแหละ
ที่มาปลูกนี้คุณลุงทวีมาเลยเองเลย
มาเลยมาเฝ้าคนงานเลย มาล้อมมาเฝ้าเนี่ย
อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเนี่ยมาแจ้งความหลายรอบแล้ว
กระทั่งยื่นเรื่องถึงนายกเรื่องก็ยังเงียบ
ทีนี้ฟังฝั่งนายทวีพ่อของนางสาวปรินากันบ้าง
เขาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า
ไอ้ที่ดินในหมู่เก้าที่ตำบลท่าเคยอำเภอสวนพึ่งตรงนี้
ที่มีชาวบ้านอ้างว่าเขาไปบุกรุกยึดไป

แต่ถ้าชาวบ้านอยากได้เออเอาไปเลยอยากได้ก็เอาไป
แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัว

นี่เขาตกเป็นจำเลยสังคมมากว่าสองสัปดาห์แล้วนะ
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะคุณผู้ชม
คุณทวีไกรคุปบอกว่าเดี๋ยวจะแถลงข่าวชี้แจงทุกประเด็นเลย
ส่วนนางสาวปรินาก็บอกนะคะว่าเดี๋ยววันจันทร์ที่สองธันวาคมวันพรุ่งนี้เนี่ย
เธอจะให้ฝ่ายกฎหมายไปดำเนินการยื่นฟ้องต่อสารอาญารัชดา
ดำเนินคดีกับนายวีระสมความคิดในฐานความผิดแจ้งความอันเป็นเท็จ
จงใจกลั่นแกล้งให้เธอได้รับโทษทางอาญา
และนายวีระได้หมินประมาทใส่ความโดยการโฆษณาทางสื่อสารมวลชน
ทำให้เธอเสียชื่อเสียงและจะยื่นฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ในความผิดฐานหมินประมาทด้วยเหมือนกัน
ส่วนเรื่องการยื่นฟ้องอธิบดีกรมป่าไม้ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
ส่วนของอธิบดีกรมป่าไม้เองก็บอกว่าเดี๋ยวจะแถลงผลการลงพื้นที่รังวัดที่ดินนี้
อย่างเป็นทางการเก้าโมงครึ่งพรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้ดีนะคะ
พลาดไม่ได้เลยแถลงเยอะเหลือเกินหลายประเด็นเลย
เดี๋ยวอาจจะมีความชัดเจนเข้ามาให้ได้คลี่คลายความสงสัยกัน จากครอบครัว ใช่
ไกลครุบในหลายๆประเด็นด้วย อืม